ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะตำรวจนครบาลบางขุนเทียนค่ะจับคนร้ายที่บุกเดี่ยวชิงทรัพย์ธนาคารกรุงไทยสาขาบางขุนเทียน
แล้วก็ได้เงินสดไปกว่า สองแสนบาทได้แล้วนะคะ
โดยผู้ต้องหาสารภาพว่าที่ตัดสินใจก่อเหตุเพราะต้องการนำเงินไปใช้จ่ายส่วนตัว
เนื่องจากรายได้ไม่พอใช้ค่ะ
ตำรวจนครบาลบางขุนเทียนนะคะนำตัวนายนพพลพงษ์ฉบับนภาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังนายนบพลเป็นคนร้ายที่บุกเดี่ยวใช้ปืนชิงทรัพย์ธนาคารกรุงไทยสาขาบางขุนเทียน
เงินสดไปกว่า สองแสนบาท เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งตำรวจก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านเช่าภายในซอยเอกชัย สี่ เขตจอมทอง
พร้อมยึดของกลางที่นายนพพลนำเงินที่ได้จากการชิงทรัพย์ไปซื้อหลากหลายชิ้นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปโทรทัศน์ล้อแม็กซ์รถยนต์สี่ล้อ
แล้วก็สร้อยคอทองคำมูลค่ารวมแล้วกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาทด้วยกันค่ะ
นายนพลนะคะสารภาพว่าสาเหตุที่เข้าชิงทรัพย์ธนาคารเนี่ยเพราะต้องการนำเงินไปชำระหนี้สินต่างๆ
ขณะที่อาวุธปืนตนได้สั่งซื้อมาจากทางอินเตอร์เน็ตในราคา สี่หมื่น บาท
ส่วนเหตุจูงใจที่เลือกธนาคารแห่งนี้เนี่ยในการก่อเหตุนะคะ
เพราะว่าอยู่ใกล้กับที่พักแล้วก็สะดวกกับการหลบหนี
ประกอบกับการรักษาความปลอดภัยของธนาคารแห่งนี้ไม่แน่นหนาจึงกล้าที่จะลงมือค่ะ
ขณะที่พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้สั่งกำชับให้ตำรวจทุกพื้นที่ดูแลรักษาความปลอดภัยธนาคารเพิ่มเติม
หากธนาคารไหนมีระบบรักษาความปลอดภัยไม่แน่นหนา ให้ตำรวจสายตรวจเข้าตรวจตราเพื่อป้องกันการก่อเหตุในลักษณะเดียวกัน
แต่ทางนี้ก็เชื่อมั่นค่ะว่าธนาคารแต่ละแห่งเนี่ยมีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดอยู่แล้วค่ะ
เรื่องนี้คงต้องขยายประเด็นเรื่องของการซื้อปืนทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้ขึ้นหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับ เพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยรับสารภาพว่าได้สั่งซื้อปืนทางอินเทอร์เน็ตครับ
ได้สั่งการไว้แล้วให้มีตรวจสายตรวจเสริมด้วยซ้ำไปแล้วเพราะการจัดสายตรวจในการป้องกันนะฮะรวมทั้งในการสืบสวนในเชิงลึก แล้วก็หามาตรการ
เดี๋ยวจะต้องคุยกับทางโรงทางธนาคารหรือสถาบันการเงินต่างๆนานาด้วย เพื่อจะได้วิเคราะห์สถานการณ์ สถานภาพอาชญากรรมแล้วก็มาหาทางแก้ปัญหาไม่ให้มันเกิดปัญหา
เกิดขึ้นผมมาตรวจโรงพักหลายๆที่ผมก็บอกแล้ว เราต้องไม่ประมาท
เมื่อมันเหตุเกิดขึ้นก็ต้องสืบสวนติดตามจับกลุ่มให้เร็ว
และที่สำคัญนะต้องติดคุกให้เร็วด้วยที่ผมบอกทุกอย่างเร็วหมด

นอกจากนี้นะคะพลตำรวจโทสานิตก็ยังสั่งกำชับให้ตำรวจชุดสืบสวน
นครบานค่ะเร่งปราบรามการค้าอาวุธปืนเถื่อนในอินเทอร์เน็ต
หลังจากที่การก่อเหตุที่ผ่านมา

เขาบอกไปซื้อมาในราคา สี่หมื่น บาททางอินเตอร์เน็ตนะครับ